คอบอลนะฮะฟุตบอลโลกนี่โอ้โหเป็นกีฬาแบบ
สำหรับคอบอลแล้วนี่ยิ่งใหญ่สุดแล้ว นะฮะ ค่ะ
สี่ปีมีครั้งหนึ่งคือสัปดาห์ก่อนเนี่ย
ซึ่งมีข่าวว่าบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ที่เป็นรองนายกดูแลเรื่องของกีฬาด้วย สั่งให้กกท.
ไปคุยกับกศธช หาทางซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลก
ปี สองพันยี่สิบสอง กาต้าเป็นเจ้าภาพ
จะเริ่มแข่ง ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้แล้ว
เหลืออีกยี่สิบวัน แต่เหมือนกับไม่ได้มีภาคเอกชน
คนไหนที่อยากจะมาซื้อลิขสิทธิ์มาถ่ายทอด

เป็นหนึ่งในเจ็ดชนิดกีฬาที่ใครก็ตามได้ลิขสิทธิ์มา
แล้วในประเทศไทยที่จะเอามาเอามาถ่ายทอดสดเอามาให้คนดูดูเนี่ย
จะต้องให้ดูผ่านฟรีทีวี ค่ะ
จะไปแบบดูตรงนั้นตรงนี้บอกรับสมาชิกอะไรพวกนี้
ก็คุณก็ทำได้แต่ว่ายังไงคุณก็ต้องเอามาให้ดูผ่านฟรีทีวีด้วย
เพื่อให้คนไทยได้ดูอย่างทั่วถึง ค่ะ
และเท่าเทียมเพราะฉะนั้นเอกชนเขาก็ไม่ลงทุน
ค่ะ เขาก็กลัวจะไม่คุ้ม เพราะว่ามันโอ้โห

คำถามก็คือเอาแล้วใครจะจะจะทำยังไงจะเราจะได้ดูฟุตบอลโลกอะนะ
บิ๊กป้อมก็เลยบอกให้กรกฐเนี่ยไปคุยกับกศธช.
ส่วนหนึ่งน่าจะใช้งบของกรกฐด้วย
แต่กรกฐเนี่ยให้ข้อมูลล่าสุดนะฮะเมื่อสัปดาห์ก่อน
หลังบิ๊กป้อมสั่งการเนี่ยบอกว่าคือในงบของกกทเนี่ย
ก็เป็นงบในแต่ละปีแต่ละปีที่มันจะมีงบการจัดการดำเนินการเรื่องนู้นเรื่องนี้
มันไม่ได้เตรียมเรื่องของงบการซื้อลิขสิทธิฟุตบอลโลกเอาไว้
มูลค่านี้ก็ประมาณพันกว่าล้าน
ล่าสุดนะฮะดรกล้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
บอกว่ากกทตอนนี้กำลังทำงานอย่างหนักนะครับ
เมื่อวานเพิ่งคุยกับเอเย่นถ่ายทอดสดตัวแทนของฟีฟ่า
คุยอย่างต่อเนื่องเลยเรื่องลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่
พฤศจิกายนถึงสิบแปดธันวาคมนี้กาต้าเป็นเจ้าภาพนะฮะ
แต่มันต้องมีการเสนอรายละเอียดก่อน

ต้องประสานความร่วมมือจากหลายทางด้วย
ซื้อลิขสิทธิ์ได้มา กศธชจะให้ช่องไหนถ่ายทอดสดให้ดูบ้าง

แต่เอาเป็นว่าคาดว่าภายในสัปดาห์นี้
ดิวถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่กาต้า
ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยยืนยันว่าจะเรียบร้อย
แต่คาดว่าราคาเนี่ยจะไปปิดดิวสรุปได้สำหรับประเทศไทยนะ
ที่ซื้อลิขสิทธิ์ประมาณ สามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ
หรือ หนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาท ค่ะ

ชาติอาเซียนนะฮะตอนนี้มีแปดประเทศนะครับ
ที่เขาได้ซื้อลิขสิทธิฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ไปแล้วนะฮะ
ไม่แน่ใจว่ารัฐบาลเขาซื้อหรือว่าเอกชนเขาซื้อนะ

อินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์เวียดนามมาเลเซีย

ยังไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์มาถ่ายให้กับคนในประเทศดู
มาเลเซียเนี่ยเขาซื้อลิขสิทธิ์สามสิบสองล้านริงกิจ
คิดเป็นเงินไทยสองร้อยห้าสิบเอ็ดล้านบาท
ของเราทำไมพันกว่าล้านอะ
ของเราเนี่ยคือซื้อตู้มแล้วก็ถ่ายทอดสด
ให้ดูฟรีแบบฟรีหมดเลย
คือสัปดาห์ที่แล้วมีกระแสข่าวถึงขั้นที่ว่าจะใช้งบกลางของรัฐบาล

เนี่ยก็ต้องถามใจคนไทยด้วยแหละเพราะว่าบางคนก็บอก